เบรกสองของข่าวเย็นไทยรัฐเป็นเรื่องของข่าวร้อนแรงและข่าวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ร้อนแรงแซงโควิด สิบเก้า
ลุงพลแน่นอน ลุงพลค่ะเพราะว่าที่เราจะต้องพูดถึงลุงพลเพราะว่ามันมีภาพ
เมื่อวานนี้เป็นคลิปช่วงที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ไปบ้านลุงพล
ไปตรวจสอบท่อนไม้ที่ข้างบ้านลุงพลเนี่ยนะ ก็สรุป อ่า เขา มาสร้างเป็นศาลตะเคียนอะ
ที่สรุปแล้วเนี่ยมันเป็นไม้ตะเคียนหรือเป็นไม้ห่วงห้ามอะไรหรือเปล่าช่วงเวลานั้นมีนักข่าวไปทำข่าวด้วย
แล้วก็ปรากฏภาพที่ลุงพลค่ะ อารมณ์คือลักษณะอารมณ์ไม่ค่อยดีอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ตั้งคำถามว่าคุณมาถ่ายเนี่ย ผมอนุญาตหรือเปล่า

เมื่อก่อนคุณลุงพลก็ยินดีให้สัมภาษณ์ทุกช่องไปออกทุกรายการ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกอาจจะเครียดละมั้ง
ใช่เอาสรุปแล้วนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ลุงพลเปิดใจแล้วเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกผิดยอมรับผิดขอโทษ
แต่ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้บอกว่าจะงดให้สัมภาษณ์สื่อต่าง
เพราะสื่อหลักก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไป
ภาพเมื่อวานนี้ขอโทษอีกครั้ง

แต่ยืนยันไม่ได้พูดนะย้ำแบบนี้นะ
ไม่ได้พูดคำว่าจะงดให้สัมภาษณ์
แค่ปรึกษากับนักข่าวไทยรัฐทีวีคุณติเนี่ย
บอกว่าถ้าของงดสัมภาษณ์สักสองเดือนจะได้ไหม
นี่คือคำที่เขาพูดออกมานะ
ลุงพลบอกนะบอกปรึกษาพี่ตินะนักข่าวของเรา
บอกว่าพี่ติของงดสัมภาษณ์สองเดือนได้ไหม

ต้องถามพี่ติเนาะเดี๋ยววันนี้พี่ติมาออกไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอพี่ติคุยกับคุณเขมสอนกับคุณภาคภูมิ

แต่ประโยคนี้ลุงพลบอกว่าไม่ได้ไปคุยกับสื่ออื่น
ที่บอกว่าจะของงดสองเดือนคุยกับเฉพาะทางไทยรัฐทีวี

และเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดตอนนี้มันบานปลายไปแล้วอะ
เอาเหรอไม่แต่ว่าคือยูทูบเบอร์ก็อยู่ล้อมรอบตัวลุงพลตลอด

เออเอาแต่ขอยืนยันนะคะไม่เคยมีปัญหากับสื่อ
แต่บางครั้งประเด็นการสัมภาษณ์ขอคุยกันก่อน
อันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบ
แต่อันไหนที่ตอบไม่ได้บางทีมันก็ทำให้เครียด
ก็เลยไม่อยากจะตอบโต้อะไรมาก
ฟังเสียงลุงพลดีกว่าค่ะ ผมพูดกับพี่ติคนเดียวที่บอกว่าผมผมไม่ให้สัมภาษณ์สักสองเดือนนะพี่ตีพูดอย่างนี้ประมาณนี้ครับ แล้วมันก็จะมีคลิปล้อเลียนเนี่ยบอกว่าผมบอกว่า อ่า ยูทูบเบอร์ไปสัมภาษณ์
พี่ตีหน่อยดิเนี่ยเคยใหม่เคยใหม่กกตูมเนี่ยพี่ตีก็สองเดือนครับสองเดือนสองเดือนอะไรนั่นแหละ มันมี อยู่ครับ เพราะผมคุยพี่ตีแต่คนอื่นผมไม่ได้ไม่ได้คุย ครับ อ่าอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อืม แปลว่าแปลว่าลุงจะบอกว่าวันนั้นมันก็เลยทำให้ยูทูบเบอร์บางคนเนี่ย
เข้าใจผิดที่ออกมา
ว่าลุงไม่ให้สัมภาษณ์ ครับ กั้นสื่ออ่าว่าลุงไม่ให้สัมภาษณ์สองเดือน

แต่ถ้าจะถามก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกคือ

สัมภาษณ์เลยนะ ขอเวลาเตรียมตัวหน่อยไม่ใช่อยู่มาตั้งกล้องสัมภาษณ์เลย
ผมตั้งตัวไม่ทัน อันนี้ต้องเราต้องไลน์บอกประเด็นเขาล่วงหน้าอ่าและ
ไหมคะ คือช่วงนี้ไงมีหลายประเด็นไงลุงมีหลายประเด็น
ให้ต้องคิดให้ต้องคำนึงถึง ลุงดาราเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างไรก็ตามนะคะในแต่ละวันน่าจะมีคำตอบของแต่ละฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนักข่าวเองฝ่ายลุงพลเองติดตามไปทุกวัน
ทุกอย่างน่าจะกระจ่างมากยิ่งขึ้นเอาส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้นักข่าว
ถามเรื่องคดีกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
บอกว่าคนร้ายที่ทำเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจนอนไม่หลับหรอก
เรื่องนี้นักข่าวก็ไปถามลุงพลลุงพลว่ายังไงบ้าง
ท่านผบตรให้สัมภาษณ์แบบนี้ลุงพลบอกว่า
ไม่ใช่ลุงแน่นอนเพราะลุงนอนหลับสบายดีเออ
อันนี้ก็คือคือพ่อผบตรบอกว่าถ้าคนทำจะนอนไม่หลับ
อ่าลุงบอกลุงนอนหลับ เพราะฉะนั้นลุงไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำลุงนอนหลับสบายดีนะอ้าวส่วนเรื่องของลุงพลนะคะ
ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับสื่อเราไปถามหลายหลายคนนะคะ
เกี่ยวกับมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
คนหนึ่งที่เราไปถามนะคะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในฐานะทนายความค่ะ
ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้บอกว่าเท่าที่ทราบมาก่อนหน้านี้
ลุงพลมีนิสัยที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วอันนี้อันนี้หมายถึงว่า
คุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์นะคะไม่ใช่คำพูดดิฉันนะคะ
จึงปรากฏเหตุการณ์ที่ใช้ความรุนแรงแต่เป็นเรื่องที่คนภายนอกยังไม่รู้
พร้อมกับได้พูดถึงเนี่ยอันนี้ข้อมูลสำคัญนะ
ที่คุณอัจฉริยะบอกนะคะมูลเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่
คุณอัจฉริยะเปิดเผยว่าน่าจะมาจากความเชื่อทางศัยศาสตร์
ความเชื่อที่บอกว่าเอาเด็กที่มีความบริสุทธิ์ไปตัดเหล็กไหลบนภูเขา
แล้วก็ทำพิธีด้วยเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ผู้ก่อเหตุเป็นขบวนการมีหลายคน
เพราะจากข้อมูลเชิงลึกทราบมาว่าในพื้นที่เนี่ย
มีความเชื่อเรื่องดังกล่าวเกี่ยวกับการเอาเด็กไปทำพิธีตัดเหล็กไหล
เอาฟังเสียงคุณอัจฉริยะค่ะ
เรื่องของการใช้ ไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่า ถ้าได้เด็กบริสุทธิ์เนี่ยอายุไม่เกินสามขวบ นะครับมันสามารถเอาไปทำพิธีในการปักเหล็กไหลได้ นะแล้วก็มีคนที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ ถ้าทำสำเร็จเนี่ยก็จะได้เงินมากกว่า
ล้านบาท นี่คือคนที่สั่งให้ทำ ครับก็เกี่ยวเรื่องของการตัดเหล็กไหลแล้วก็เรื่องของการสร้างพญานาค นะ
ก็จะมักเห็นว่าไอ้สองซิมเนี่ยนะผัวเมีย
ก็จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของทางด้านศัยศาสตร์เป็นหลัก
แล้วก็เรื่องของ ไปที่จังหวัดบางเวศ
ที่เกี่ยวกับตัวพญานาคจะเห็นได้เลยว่า
จะมาจากแหล่งเดียวกันสามจุดอยู่ในจังหวัดมุกดาหาร
นะครับผมก็อยากให้พี่สื่อมวลชนนะครับที่ลงพื้นที่ไป
ไปดูนะครับจอมขมังเวทที่มีจุดเริ่มต้นที่มีการสร้างพญานาค
ทีนี้นักข่าวได้ข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลมานะคะ
ว่ามูลเหตุที่ทำให้มีคนเอาน้องชมพู่เนี่ย
ฆาตกรรมเป็นเรื่องของที่ดินที่ดินที่อยู่ในกลุ่มพี่น้องหรือเปล่า
คุณอัจฉริยะแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับประเด็นนี้
ปัญหาเรื่องทะเลาะวิวาทภายในครอบครัวส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเด็กเลยก็เลยไม่น่าจะใช่ปมเหตุที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาบอกว่านี่แหละ มีความเชื่อนะเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์นี่เอง
เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกแล้วว่าภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนที่จะถึงเนี้ยก็คือประมาณปลายกุมภาน่าจะมีความชัดเจน
หมายจับน่าจะออกได้นี่คือสิ่งที่ตำรวจบอกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะคะ ค่ะ